คะประเด็นเกี่ยวเนื่องกับกองสลากพลัสมีมาอีกแล้วนะคะ
โอ้โหนับตั้งแต่คุณน็อตถูกดำเนินคดี

ใครซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกรางวัลงวดหนึ่งกุมภาพันธ์ให้รอก่อนได้ช้าหน่อย
แต่ดำเนินการโอนให้เหมือนเดิมถูกหักภาษี
มันมีประเด็นล่าสุดก็คือมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
แล้วไปขึ้นเงินที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขึ้นเงินไม่ได้
เขาสุดร้องไห้เลยไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
ก็ที่เรานำเสนอข่าวไปนะคะว่าใครซื้อลอตเตอรี่จากกองสลากพลัส
แล้วถูกรางวัลงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์อาจจะได้รับเงินช้าหน่อย
สลากพลัสก็จะไปขึ้นเงินให้แล้วก็โอนเงินให้เหมือนเดิมแต่ว่าถูกหักภาษี
เอาสลากไปขึ้นรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วโดนไล่ออกมา
เขาใช้คำว่าไล่นะคะ โดนไล่ออกมาบอกว่าจะจ่ายเงินให้วันจันทร์ ครับ

คุณน็อตกองสลากพลัสก็เลยโพสต์ภาพลูกค้าผู้หญิงรายนี้ค่ะ
ไม่ได้ถูกรางวัลแบบนิดหน่อยด้วยนะถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือซื้อสลากกับกองสลากพลัสนี่แหละ
คุณน็อตโพสต์เอาไว้ว่าสงสารลูกค้าคนนี้มาก
แล้วก็เล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่าลูกค้าคนนี้เดินทางมาจากประจวบคิริขัน
ทำเอกสารทุกอย่างตามขั้นตอน
แต่พอลูกค้าไปขึ้นเงินรางวัลที่สำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลที่สนามบินน้ำ
โดยให้เหตุผลมาว่าไม่รับลอตเตอรี่ที่ซื้อจากกองสลากพลัส
ค่อยมาใหม่วันจันทร์
คุณน็อตต้องส่งทนายไปดูแล
ทางเจ้าหน้าที่ถึงยอมขึ้นเงินให้ค่ะ
คุณน็อตโพสต์ข้อความว่าลูกค้าผมโดนไล่จนต้องมานั่งร้องไห้
เขาตกงานมาหลายเดือนเหลือเงินแค่สองร้อย
เจียดเงินมาซื้อลอตเตอรี่สองใบและถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่กลับต้องมาเจอความยากลำบากในการขึ้นเงิน
และประโยคนี้ค่ะเป็นประโยคไฮไลท์ที่คุณน็อตโพสต์เอาไว้
คุณน็อตโพสต์ว่า รังแกผมผมไม่ว่าแต่มารังแกลูกค้าผมแบบนี้
พวกคุณทำกับลูกค้ากับประชาชนแบบนี้หรือ
นี่ค่ะแล้วก็มีการโพสต์ภาพที่ไปกินข้าวกับลูกค้า
ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเอาไว้ด้วยนะคะ ครับ
โพสต์ภาพและข้อความบอกว่า ภาพนี้
ดื่มเพื่อลืมประสบการณ์แย่ถูกรางวัลที่หนึ่งทั้งทีต้องร้องไห้
ไม่ใช่เพราะดีใจแต่ร้องไห้เพราะโดนไล่ ครับ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาชี้แจงค่ะ
ลองฟังข้อมูลทางฝั่งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะคะ
เพื่อความเป็นธรรมนะคะได้ชี้แจงด้วยการโพสต์ชี้แจงแบบนี้
พันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลชี้แจงว่า
สำหรับในส่วนของสลากที่ถูกรางวัล
ดังนั้นเมื่อมีคนนำสลากงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ที่ซื้อจากกองสลากพลัสมาขอขึ้นเงินรางวัล
เจ้าหน้าที่ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็เลยไม่สามารถจ่ายเงินรางวัลให้ได้ในทันที

ก็รีบดำเนินการจ่ายเงินรางวัลให้

จ่ายให้กับผู้ที่ถือสลากมาขึ้นเงินรางวัลทันที

บอกว่าอย่างไรก็ตามต้องขอโทษ
และขออภัยในความไม่สะดวก
ที่ทำให้การขึ้นเงินรางวัลมีความล่าช้า
ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลชี้แจงเอาไว้แบบนี้
ทีนี้พอสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลโพสต์ชี้แจง
คุณน็อตโพสต์กลับเลย
ขอบคุณที่แถลงทั้ง
ทั้งที่มีคลิปเหตุการณ์ชัดเจน
แต่ทำไมคำว่าแถลงคุณน็อตขีดกลางเอาไว้แบบนี้เนาะ
เลยไม่รู้ว่าจะอ่านว่ายังไงดีนะฮะ

คุณน็อตโพสต์เอาไว้ว่า โทษหนึ่งโทษว่า ดี เอส ไอ ไม่ประสานงานไปทั้งทั้ง
ถือไป โทษสองโทษว่าลูกค้าไม่เอาเอกสารให้ดูตั้งแต่แรก
ทั้งทั้งที่ลูกค้าแทบจะกราบให้ดูเอกสารก่อน

ใครมันจะเก็บเอกสารไว้เป็นความลับ
ปัญหาคือไล่ให้กลับตั้งแต่ไม่เห็นเอกสาร
ลูกค้าอายต้องเดินออกมา
เปลี่ยนให้อีกคนไปขึ้นเงิน

ต้องบอกว่ามีเหตุผลอะไรถึงไม่ให้ขึ้นเงิน
พอบอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความนะ

แทนที่ลูกค้าผมจะมีความทรงจำดี

โดนไล่เป็นหมูเป็นหมา
อันนี้คุณน็อตวงเล็บเอาไว้ว่าลูกค้าบอกเองว่าโดนไล่เป็นหมูเป็นหมานะคะ ครับ
แหมคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ